เราก็เลยไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ที่จันทบุรีค่ะที่เมื่อวานเราเล่าไป
อืมว่าฝนตกหนักน้ำท่วมสูงแต่มีรถคันหนึ่งขับฝ่าน้ำท่วม
พอขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยมันลึกเรื่อยลึกเรื่อย
จนรถลอยอะครับกู้ภัยไปช่วยมาได้นะคะพอช่วยได้เนี่ยโอ้โห
ร้องไห้โฮเลยเราไปตามเรื่องนี้มาให้แต่ย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์กันอีกทีหนึ่งค่ะ
คอนโซลข้างหน้าตรงข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยใช่ไหม ใช่ข้างๆพวงมาลัยค่ะ มันจะมีอะไร

ค่ะ ลื่นนะครับตรงคลอง

มันส่งไปหมดทั้งคันแล้วอะ

ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลย คือน้ำมันท่วมรถหมดเลย คือตอนแรกเราคิดว่าน้ำมันตื้นแต่แบบว่า ของมันจมไปหมดเลย
ถ้าเราก็เปียกไปทั้งตัวเลยกว่าเราจะออกจากรถได้ ก็คือยากมาก แล้วก็ดีที่รอดตายมาได้
นี่นะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวในพื้นที่ด้วยนะคะ

ก็ถามว่าโอ้โหแล้วรถจะยังไงแล้วเธอจะยังไง
นี่เกิดขึ้นเมื่อวานซอยตากศิลป์สามที่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีนะคะ
ยี่สิบห้า ครับ เธอก็เลยพานักข่าวไปดูเลย

จุดที่เกิดเหตุตามคลิปนี้คือตอนนี้มันแห้งแล้ว

คือถนนมันเป็นถนนเล็ก
รถก็พอจะวิ่งสวนทางกันได้ต่างกันเลยเนอะ
ภาพในคลิปกับภาพล่าสุดวันนี้ คือน้ำมันแห้งแล้วค่ะโอ้นี่แห้งสนิทเลย
เจ็ดหกหกห้าเจ็ดสาม กรุงเทพนะคะ เธอบอกว่าก็ต้องย้ายไปซ่อมตั้งแต่ตีสาม ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาสภาพรถด้านในคือเละค่ะ
คือน้ำมันเข้าไปเต็มรถเลยอะทางอู่ประเมินราคาซ่อมห้าหมื่นบาท
ต้องซ่อมสองสัปดาห์ทรัพย์สินในรถ เสียหายหมด
สินที่เอาออกมาได้ก็มีแค่โทรศัพท์มือถือสายชาร์จและกระเป๋าสตางค์นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับคุณน้ำนะคะคุณน้ำก็บอกว่าคือจริงแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเย็นสิบสองตุลาคมก็เลิกงานเธอก็ไปคุยงานต่อกับเพื่อน
ฝนตกหนักมากน้ำท่วมหลายจุดเลยค่ะ
มันเหลือเส้นทางนี้เส้นทางเดียวที่จะผ่านได้
เพราะเส้นอื่นก็ท่วมเหมือนกัน
เที่ยงคืนกว่าเสร็จธุระก็เลยขับกลับ
ตลอดทางก็เห็นนะคะว่าถนนมันก็เปียกอะน้ำก็เยอะแต่เธอไม่รู้ไงคะ
ว่าทางด้านหน้ามันลาดลง รถก็เลยน้ำเข้าเครื่องยนต์ดับ ครับ
ควบคุมรถไม่ได้คือรถเนี่ยน้ำซัดไปเลยนะคะ
คุณผู้ชมคือลอยไปกับน้ำ สักพักหนึ่งระบบไฟฟ้าตัดเลย
แล้วปัญหาคืออะไรเธอเปิดประตูออกไม่ได้ โอ้โหยุ่งเลยทีนี้
เปิดประตูไม่ได้คุณผู้ชมดูคลิปขวามือควบคู่กันไปนะคะ
ดูสภาพนะคะแล้วเปิดไม่ได้แล้วอะ ครับ
ก็ได้แต่โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือก็พยายามตั้งสติ
น้ำมันก็เข้ามาในรถเข้ามาในรถเข้ามาในรถ
จนน้ำถึงคอ เธอนั่งอยู่ที่เบาะคนขับอะค่ะ
โชคดีมากพลเมืองดีมาช่วยเปิดประตูทางด้านหลัง
พยุงเธอออกมาครับเธอก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไร
มีแค่รอยฟกช้ำนะคะเธอบอกเหตุการณ์มันแบบสิบห้านาทีอะ
อืม สิบห้านาทีฟังดูเหมือนไม่นานแต่ความรู้สึกของเธอที่ติดอยู่ในรถอะ
มันรู้สึกว่านานจริงเลยนาทีชีวิตนะคะ
หลายปีก่อนเธอเคยประสบปฏิเหตุหนักมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นรถเก๋งตกร่องกลางถนน

แล้วรถก็คือเหมือนกับไปอัดกับเสาไฟจนเป็นตัววี

บอกว่ามาเจอกับเหตุการณ์นี้อีกโอ้โห
ยังดีที่เหตุการณ์นี้เธอยังมีสติอยู่นะคะ

ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสติสำคัญมากค่ะ

เราก็เห็นเป็นถนนที่แบบเป็นพื้นเปียกปกติ
ไม่ได้คิดว่ามันแบบจะลงมาแล้วเป็นแบบนี้

รถหนูมันเป็นรถเก๋งมันก็นิดเดียว

พอเครื่องดับหนูควบคุมรถไม่ได้แล้วอะค่ะ

แล้วก็พัดเอาไปติดอยู่กับ

แต่ก็โชคดีที่แบบมีพลเมืองดีค่ะ
แล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นกู้ภัยหรือเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็มาช่วยแบบเปิดประตูให้
ประตูหลังรถหนูออกได้
นี่นะคะคือช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วม

คุณผู้ชมได้อ่านข้อมูลในไทยรัฐออนไลน์กันไปบ้างไหมคะ
ได้มีการแชร์ข้อมูลว่าวิธีการเอาตัวรอด
เวลาเจอน้ำพัดหรือว่ารถตกน้ำควรจะทำยังไง
ขอเล่าให้ฟังสั้นจะได้เตรียมตัวกันนะคะ
อย่างแรกอย่างที่บอกไว้ก็คือต้องมีสติ

ทางสุดท้ายคือทุบกระจกรถ
คือใช้ก้านเหล็กสองแท่งที่พนักพิงศีรษะค่ะ
ไปที่กระจกรถด้านข้างเท่านั้นนะคะ
เพราะว่ากระจกรถด้านหน้ากับด้านหลังเป็นกระจกสองชั้น
มันจะเหนียวมันจะทนทานเป็นพิเศษ
พอทุบออกมาได้ก็รีบไหว้ให้พ้นจากตัวรถให้เร็วที่สุด
ความเชื่อที่ว่ารอให้น้ำท่วมมิดคัน
แล้วถึงจะเปิดประตูรถได้

ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่แนะนำเลยนะคะ
บางคนเคยบอกไงว่าเอ๊ะได้ยินมาว่ารอให้น้ำท่วมแบบมิดคันก่อน

เพราะว่าแรงดันน้ำจากภายนอกมันจะยิ่งทำให้เปิดประตูไม่ได้
ซึ่งถ้าเปิดประตูออกได้
ก็จะต้องรอให้น้ำจากนอกรถและในรถท่วมนะคะ
รอให้น้ำท่วมมิดคันอากาศในรถมันหมดก่อนค่ะ
ดังนั้นถ้าขับรถไปเจอน้ำท่วมขังข้างหน้า
ประเมินดูก่อนนะคะว่ามันท่วมขนาดไหน
ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะไปแล้วจะพ้นไหมจะไหวไหม
หยุดดีกว่าเนอะจะได้ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ
แต่ถ้ามันเจอเหตุการณ์อย่างนี้จริงก่อนอื่นก็ต้องหาทางออกให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะดิฉันยังเคยเลยถนนวิภาวดีรังสิตนี่แหละ
อ่านข่าวเสร็จเป็นยังไงฮะน้ำท่วมไม่กล้าไปเหมือนกัน
จอดข้างทางแล้วจอดกันเรียงแบบเป็นสิบสิบคันเลยอะ
ไม่มีใครกล้าไม่มีใครเป็นหน่วยกล้าตาย
ไปก่อน เผื่อจะมีคนตาม หรอคุณภาคภูมิ แล้วพี่อุ๋ยจะไปช่วยไหมเนี่ยกลัวว่านำเขาเขาจะไปโอ๊ยรถเสียกัน